คุณผู้ชมฮะเรื่องของปลายทางคนโกงวันนี้น่าสนใจนะคุณนะ
ย้อนคดีดังนะฮะคดีที่ข้าราชการระดับสูงถูกไล่ออกจากราชการ
พิพากษาจำคุกตลอดชีวิตเพราะอะไร
เอื้อประโยชน์กับภาคเอกชนในการขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม สามพัน ล้าน
แล้วก็มีคดีซุกทองด้วยคุณซุกทองมูลค่ามหาศาล
ไม่ระบุในบัญชีทรัพย์สินต่อปปชเรื่องนี้เราไปย้อนรอยกันหน่อยนะครับ คำพิพากษาของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ลงโทษจำคุกตลอดชีวิตนายสาธิตรังคสิริอดีตอธิบดีกรมสรรพากรและนายสิริพงษ์ริยการธีรโชติอดีตสรรพากรพื้นที่กรุงเทพมหานคร ยี่สิบสอง และให้ยึดทรัพย์
สินที่เป็นทองคำแท่งหนักรวม เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัม และทองรูปพรรณหนัก เจ็ดพัน บาท
รวมถึงให้ชดใช้ความเสียหายมูลค่า สามพัน ล้านบาทให้กับกรมสรรพากร
แม้คดีจะยังไม่ถึงที่สุดเมื่ออดีตอธิบดีกรมสรรพากรยื่นอุทธรณ์
เพื่อสู้คดีต่อ แต่คดีนี้ก็ถือเป็นคดีประวัติศาสตร์ของกรมสรรพากร
และวงการราชการไทยอีกครั้ง
คดีนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อกระทรวงการคลัง
และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ได้รับหนังสือร้องเรียนจากผู้ประกอบการและภาคเอกชนบางกลุ่ม
กล่าวหาว่านายสาธิตมีพฤติกรรมเอื้อประโยชน์กลุ่มผู้ส่งออกเศษเหล็ก
โดยมีการคืนภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับกลุ่มดังกล่าวมากผิดปกติ
นายรังสรรค์ศรีวรศาสตร์อดีตปลัดกระทรวงการคลังในขณะนั้น
จึงแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ก่อนจะพบว่าเรื่องร้องเรียนดังกล่าวมีมูล
ซึ่งแม้ครั้งนั้นจะยังไม่ปรากฏชื่อนายสาธิตเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่เมื่อผลสอบข้อเท็จจริงของกระทรวงการคลัง
ส่งไปถึงนางสาวสุภาปิยจิตติ อดีตรองปลัดกระทรวงการคลัง
ซึ่งเป็นประธานคณะอนุกรรมการไต่สวน
นางสาวสุภาได้ทำการขยายผลการสอบสวนจนพบว่า
นายสาธิตที่ขณะนั้นเป็นอธิบดีกรมสรรพากร
มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีนี้ทั้งหมด
โดยมีนายสิริพงศ์หรือชื่อเดิมสุภกิจริยการ
เป็นผู้ร่วมขบวนการคนสำคัญอีกราย
พฤติกรรมการกระทำความผิดที่คณะอนุกรรมการไต่สวนของกระทรวงการคลัง
และคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือปปชตรวจพบเป็นการแบ่งหน้าที่กันทำ
เพื่อปกปิดข้อเท็จจริงที่จะส่งผลให้กลุ่มบริษัททั้ง ยี่สิบห้า แห่ง
ไม่มีสิทธิ์ขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม
จนที่สุดนายสิริพงศ์ดำเนินการพิจารณาอนุมัติคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม
ด้วยความรู้เห็นเป็นใจของนายสาธิตให้แก่บริษัททั้ง ยี่สิบห้า แห่งจำนวนหลายครั้ง
มีมูลค่าความเสียหายกว่า สามพัน ล้านบาท
การสอบสวนแบบขยายผลยังนำไปสู่การตรวจพบทองคำแท่ง
และทรัพย์สินอื่นของนายสาธิตรวมมูลค่ากว่าหกร้อยล้านบาท
ที่นายสาธิตไม่ได้แจ้งต่อปปช.
คณะอนุกรรมการไต่สวนจึงสรุปสำนวนคดีเสนอคณะกรรมการปปช.
ชี้มูลความผิดและสั่งอายัดทรัพย์สินของนายสาธิตและพวก
วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ราชกิจจานุเบกษา
ก็ได้เผยแพร่คำสั่งกระทรวงการคลังที่ลงโทษไล่นายสาธิตออกจากราชการ
และนำไปสู่การฟ้องดำเนินคดีนายสาธิตนายสิริพงษ์และพวก
จนสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
มีคำพิพากษาลงโทษจำคุกตลอดชีวิตนายสาธิตและนายสิริพงศ์
รวมทั้งให้ชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อภาครัฐ
และยึดทรัพย์สินที่ไม่ได้แจ้งต่อปปช.ให้ตกเป็นของแผ่นดิน
จึงยังคงชัดเจนที่ลงเอยด้วยการถูกไล่ออกจากราชการ
ติดคุกและถูกยึดทรัพย์เฉกเช่นในหลายคดีที่ผ่านมา
สนับสนุนโดย กองทุนปปช.